นี้คุณต้องห้อยพระไปด้วยนะ ตลาดนี้ผีดุ โอ้โหแต่ละคน ตายแล้ว แต่กลัวที่ วัดเสาธงทองฮะ ยังไม่ตาย ยังอยู่ ตาย
จัดกิจกรรมตลาดนี้ขึ้นชื่อว่าตลาดป่าช้า
คาเฟ่ช็อกมาร์เก็ต จริง ตลาดนัดป่าช้า ขายผีตลาดนัดป่าช้า
ไม่ใช่ขายผีไม่เอาขายอาหารนี่แหละ
พี่คนนี้ดิแต่งตัวเป็นผีเฉย
ผมตอนกลางค่ำกลางคืนนะผมกลัวนะ
ไม่พี่เขาต้องบอกเขากลัวคุณสิ เอาเหรอกลัวผมเหมือนกันเหรอ
เขามีสินค้าอาหารพื้นเมืองมาวางจำหน่าย

ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของน้องนักเรียนในพื้นที่
ที่มีการอะไรวายกระสือ
เขาจะมีการประกวดแต่งชุดแฟนซีผี
ฉายหนังกลางแปลงเรื่องตำนานกระสือ
อะไรที่เกี่ยวข้องกับผีก็มาหมดก็ตามชื่อตลาดนัดผีเนอะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่านี่เป็นเพียงแค่สีสันเท่านั้นเอง
ให้ผู้ที่มาเที่ยวชมงานเนี่ยได้ร่วมสนุกกับตลาดแห่งนี้
กิจกรรมนี้เขาบอกว่าได้รับการตอบรับดีนะ
ไม่ใช่ว่ามีคนกลัวไม่กล้าไปอะไรยังไง
มีแต่คนอยากไป แล้วไปก็ต้องไปวันไหนอืม
ต้องไปในวันอาทิตย์แรกของเดือนเขาจัดกันแค่วันเดียวต่อเดือนนะ
ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาในวันที่เขาจัดนะ
แต่อย่างนี้ตลาดนี้เอาจริงมีทุกวันไปกันได้
แต่วันที่จะจัดเป็นตลาดผีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวต่อเดือน

เพราะฉะนั้นมีโอกาสลองไปกันดูไปหลอกหลอนกันสักหนึ่งครา

ต่อหนึ่งเดือน ค่ะ ก็เป็นสีสันเนาะของการเที่ยวตลาดอีกแบบหนึ่งนะ